กวนกีฬาสัปดาห์นี้มาหยอกเยาเมาส์แซวกับความมันของมวยไทยลีก

ตีสองตอนตีสามครับโอ้โห ตีห้าตื่นนะตีห้ารับไปแล้วครับตอนนี้หกโมงเช้า
พร้อมกับคุณสมบัติของการเป็นโค้ชที่ดี
เราต้องฉลาดทางด้านอารมณ์ มือเนี่ยปุ๊บอารมณ์เราต้องเก็บเวลาจะโกรธแบบ ยังไงครับ เสาร์นี้นะครับ สิบเอ็ดโมงครึ่งไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง อย่าลืมนะ